ความคืบหน้ากรณีที่น้องกล้วยปิ้งหรือว่าเด็กพิเศษเสียชีวิต
แม่ของน้องกล้วยปิ้งนะครับเชื่อว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแน่
ตอนนี้เนี่ยรอผลชนสูตรอยู่ได้ผลชนสูตรที่เป็นทางการมาแล้วจะเดินหน้าดำเนินคดีเลย
ส่วนอดีตเด็กพิเศษคนหนึ่งมาให้ข้อมูลให้ยังไงอะไปคอมเมนต์
คอมเมนต์รุ่นพี่บอกรุ่นพี่บ้าอำนาจชอบตีน้อง
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะมันยังไง
สิทธิ์ดูแลน้องก็ตีก็ตบครับคุณผู้ชม
เด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบนะครับในหอพักชายซึ่งเป็นห้องนอนรวม
ห้องนั้นเนี่ยนอนกันมากกว่ายี่สิบคนนะคุณผู้ชม
ในโรงเรียนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
แล้วก็นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาหรือว่าเด็กพิเศษนั่นแหละครับ
ในจังหวัดแพร่เมื่อเช้าวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้มีการเปิดเผยผลการชนสูตรร่างของน้องกล้วยปิ้ง
เพราะว่ากลัวจะเสียรูปคดี
ญาติกับชาวบ้านเนี่ยคล่องใจเหลือเกินกับสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็เรียกร้องให้ทางโรงเรียนออกมาเปิดเผยข้อมูลข้อที่จริงซะ
เพราะถ้าโรงเรียนนิ่งเงียบแบบนี้เดี๋ยวคิดไปเองนะ

แสดงความคิดเห็นว่า รุ่นพี่ในหอมันบ้าอำนาจ
ได้สิทธิ์ดูแลน้องก็ตีก็ตบเวลาครูถามก็ปฏิเสธ
เจอมากับตัวรู้ดีว่าเป็นยังไง
เอาล่ะเอาล่ะทีมข่าวต้องไปคุยกับน้องคนนี้แล้วล่ะนะครับ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่น้องคนนี้ฮะเป็นสิทธิ์เก่าเคยเรียนที่นี่
น้องเล่าบอกว่าตอนเรียนเหรอพี่
ผมก็เคยถูกรุ่นพี่ทำร้ายเหมือนกันอะ

ช่วงที่เราเรียนอยู่นี่คือเราเคยมีปัญหาเรื่องถูกทำร้ายบ้างไหมคะ?

ประมาณว่าใช้ขอโทษนะคะใส่เท้า
ใช้มือตบอะไรประมาณนี้จากรุ่นพี่นะคะ
จากนั้นพี่ที่หอนะคะ
คือรุ่นพี่ที่หอจะทำร้ายเราประจำ

อืมเราทำอะไรผิดคะรุ่นพี่เขาถึงทำร้ายเรา
อืม ส่วนมากก็จะ เอาตรงๆหนูอะ
เมื่อก่อนที่ที่หนูอยู่นะหนูไม่อยากอยู่เลยอะ
โรงเรียนประจำอะหนูอยากกลับบ้าน

อืม ก็เพราะว่าก็เพราะว่าหนึ่งมันมี

อย่าง เวรนำความสะอาดโรงอาหารเวรอะไรอย่างเงี้ย นู่นพี่
รุ่นนี้ก็จะทำแบบ ง่าย
เบาอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้
สิทธิ์เก่าที่มาเล่านี่เป็นผู้หญิงนะครับ

น้องยังบอกว่าครูที่โรงเรียนดูแลดีค่ะ

ได้ยินข่าวว่ามีน้องเสียชีวิตก็รู้สึกสลดหดหูใจเหลือเกิน

เป็นเด็กพิเศษนะฮะ

เกิดมาไม่ครบสามสิบสองอยู่แล้วยังมาถูกทำร้ายอีก
โอ้โหน้องเขาพูดไว้น่าเห็นใจทีเดียวครับ
วันนี้นะครับสี่โมงเย็นที่ผ่านมาที่วัดเป่าปมสามัคคีธรรม
ญาตินะครับมีพิธีเขาเรียกว่าพิธีอุทิศเรือนน้อย
ให้กับน้องกล้วยปิ้งตามความเชื่อของชาวบ้าน

จากโรงเรียนเด็กพิเศษที่น้องเรียนอยู่นะครับ
ร่วมพิธีบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าครับ
ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตของน้องกล้วยปิ้ง
นี่ครับเป็นพิธีที่ผมบอกพิธีอุทิศเรือนน้อยฮะ
เพราะว่าน้องกล้วยปิ้งเนี่ยนะเป็นเด็กแข็งแรงชอบเล่นน้ำฝนนะครับ
แรงไม่ป่วยไม่ไข้กับเขาหรอกนะครับ
จะไปเรียนเมื่อสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละนะครับ
ก็มาทราบว่าลูกเสียชีวิตซะแล้ว
นางปวีนากาบินแม่ของน้องกล้วยปิ้งนะครับ
เล่าบอกว่าวันที่น้องเสียเนี่ยนะแพทย์นะฮะ
ให้ดูร่างกายน้องมีรอยฟกช้ำเลือดออกที่จมูก
คิดว่าน้องถูกทำร้ายร่างกายแน่

โรงเรียนก็ยังไม่ทราบต้องรอผลชนสูตรครับ
ส่วนทางโรงเรียนก็เข้ามาดูแลตั้งแต่ต้น
ดูแลทุกอย่างค่าใช้จ่ายในการจัดงานทั้งหมด
ในส่วนอื่นนะครับยังไม่ได้คุยกับทางผู้อำนวยการโรงเรียน
บอกว่าหากมีอะไรเนี่ยจะให้ช่วยให้ทางโรงเรียนช่วยก็บอกมา
ส่วนคดีผู้ใหญ่บ้านกับอบตเข้ามาช่วยดูแลให้
ดำเนินการให้เชื่อมั่นว่าน้องโดนทำร้ายแน่
เห็นสภาพลูกแล้วน้ำตาไหล
เพราะว่าคงเจ็บคงทรมานร่างกายก็พิการอยู่แล้วนะฮะ

ฟังเสียงคุณแม่เล่าถึงลูกหน่อยฮะ ยังค่ะยังไม่ หมอก็ยังไม่บอก

แล้วแม่เชื่อไหมคะว่าน้องจะโดนทำร้ายจนเสียชีวิต เชื่ออย่าง

ดำเนินการยังไงคะทางเจ้าหน้า
ที่ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่า
ตำรวจ รอผู้ใหญ่ก่อนค่ะ แต่เขาก็คุยกันค่ะ อืม ก็คือให้ให้ผู้ใหญ่ช่วยดำเนินการให้ แต่เบื้องต้นนี่เราเชื่อแล้วว่าน้องโดนทำร้าย อืม เราเชื่อว่าน้องโดนทำร้าย
แน่นอน แล้วเราอยากจะให้หาตัวคนผิดไหมคะ ก็ ก็อยากให้หาจ้ะ คุณผู้ชมครับสำหรับร่างของน้อง